เด็กชายสองคนคือนำหน้าคำนำหน้าชื่อยังเป็นเด็กชายอยู่เลย

ที่เขาขี่อยู่หลายทางไปชนเขาค่ะ

คุณผู้ชมไปดูคลิปวินาทีที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
คือจะบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ย
เขาเป็นพลเมืองดีเป็นคนขับรถยนต์มา
และในวงกลมเป็นภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ขี่กันมาสองคันวัยรุ่นอายุสิบสามปี
แล้วปรากฏว่าไปเสียหลักไปเกี่ยวเข้ากับมอเตอร์ไซค์อีกคัน

กลับมาจากไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลที่ชนบุรี

ได้รับบาดเจ็บกันเท่านั้นนะคะไม่มีใครเสียชีวิต
คุณนึกสภาพดูนะว่าถ้าเกิดว่ามีรถใหญ่ขับตามหลังมา
แล้วไปทับเข้าเนี่ยโอ้โหสภาพดูไม่จืดนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นคลิปที่เรานำมาฝากกันนะคะ

เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดี
บันทึกไว้เมื่อสักประมาณทุ่มสิบหกนาทีของวันที่สองมิถุนายน
กล้องหน้ารถเนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่า
เขาขับข้ามสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
บนถนนเทพรัตนะบางนาตราดหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบ
ช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพมหานคร
จังหวะที่ขับมาถึงลงสะพานพอดีค่ะ
เป็นจังหวะที่ลงสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
เห็นเด็กชายสองคนคนหนึ่งอายุสิบสามปี

ขี่มาสองคันแข่งหมอบกันมาเลยค่ะ
แล้วเป็นจังหวะที่เขาหมอบไง
เขาเลยมองไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์อีกคัน
ของนายประมวลหินทองอายุสี่สิบสองปี
ขี่มาตามหลายทางแล้วปรากฏว่าไปเฉียวชนเข้า
เสียหลักล้มกันทั้งสามคันเลยนะคะ
คนละทิศคนละทางทำให้ทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บ
สุดท้ายพลเมืองดีที่เป็นเจ้าของคลิปนี่แหละค่ะ
จอดรถข้างทางไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้มาช่วยนำตัวทั้งสามคนส่งโรงพยาบาล
ทีนี้นายประมวลที่ไปประสบอุบัติเหตุถูกเฉียวชน
บอกว่าขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลชนบุรี
แล้วกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน

รู้ตัวอีกทีก็คือพลเมืองดีค่ะ

เอาคลิปที่บันทึกไว้มามอบให้เขาเป็นหลักฐาน
เพื่อให้เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ
ดำเนินคดีกับวัยรุ่นทั้งสองคนนะคะ